ผ่านมาเกือบสองสัปดาห์นะฮะเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาคม
ค่ะ การเมืองไทยยังมีให้พูดถึงทุกวัน
ใช่ค่ะมีประเด็นเข้มข้นทุกวันแล้วก็แต่ละวันจะมีประเด็นไฮไลท์ที่แตกต่างกันออกไป
โดยเฉพาะเรื่องราวระหว่างพักก้าวไกลกับพักเพื่อไทยนะฮะ
สองภาคการเมืองที่ได้สอสอมากที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้
กำลังร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้นะค่ะ
แม่เอาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดวันนี้ก่อนนะครับวันนี้คุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัตร
พร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่นะครับในมือก็ถือตัวเครื่องบินอยู่
ข้อความเนี่ยระบุว่าทิ้งลูกไว้กับคุณยายสองวันแม่คิดถึงคุณตาไม่เจอเลย
แต่แม่จะจ่อยไหมยังไม่ขึ้นเครื่องก็คิดถึงสองจิ๋วของแม่แล้ว
หลากหลายอารมณ์เหลือเกินนี่นะฮะ อ่าแต่ว่าชาวเน็ตก็บอกว่าเอ๊ะ
สงสัยจะไปตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่า เพราะว่าชุดคุ้นค่ะ
เหมือนที่ไปสัมมนากับ พรรคเพื่อไทยเลยนะ ที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทย
เมื่อวานนี้นะครับนี่นะฮะก็มีคำถามว่าเอ๊ะ
สงสัยจะไปพบคุณทักษิณที่ไหนอย่างไรหรือไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ในขณะที่เรื่องราวระหว่างก้าวไกลกับทางเพื่อไทย
การจัดตั้งรัฐบาลใหม่นี่ก็มีหลายเรื่องที่ต้องพูดถึงเหลือเกิน
แต่ชุดใช่เลยนะฮะชุดเดียวกันเลยเห็นไหมชุดเดียวกันเลยค่ะ
อ่าสงสัยประชุมสัมมนาที่พรรคเพื่อไทยเสร็จเมื่อวานจะไปเลย
ค่ะ ล่าสุดนะครับ คุณอุ้งอิงนะครับไปถึงสิงคโปร์แล้วนะครับ
แล้วก็โพสต์ นี่ฮะรูปถ่ายนี่กำลังเซลฟี่
ซ้ายมือคือสามีคุณอุ้งอิ๊ง ขวามือคือคุณทักษิณนะฮะ ค่ะ
แล้วก็ตรงกลางก็คือคุณยิ่งรักคุณอาคุณพ่อกับคุณอานะครับ
นี่ก็เจอกันเรียบร้อยแล้วนะครับทุกผู้ชมครับพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าอัปเดตชีวิต
พ่อแม่ลูกอ่าพ่อบวกแม่ลูกอ่อนเรียบร้อยค่ะอ่านี่นะฮะ
พ่อก็คือคุณทักษิณแม่ลูกอ่อนกับคุณอุ้งอิ๊งนะครับก็ถือว่าเป็นการพบหน้ากันอย่างชื่นมื้นนะฮะ
ภาพในไอจีก็เป็นร้านขายกระเป๋าแบรนด์เนมชื่อดังนะครับ แล้วก็มีรูปที่คุณอุ๊งอิ๊งถ่ายรูปคู่กับคุณทักษิณด้วยนะฮะ
ภาพนี้นะครับสองพ่อลูก จากนั้นคุณอุ้งอิงก็โพสต์คลิปลงใน ไอ จี Story แล้วก็ TikTok
เป็นภาพที่คุณทักษิณกำลังผูกโบข้างหลังชุดให้กับลูกสาว
อ่านี่ นี่อันนี้คุณอานี่คุณอานะฮะ คุณอุ้งอิงก็บอกโอ้โหดูสิ
เนี่ย ดูแลตั้งแต่เด็กจนตอนนี้ลูก
ทำอะไรคะ ดูแลตั้งแต่เด็กจนโต พ่อ ดูแลตั้ง
คุณยิ่งรักก็อดีตนายกบอกน่ารักจังเลย
ทีนี้ก่อนที่คุณทักษิณจะเจอคุณอุ้งอิงในวันนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงสี่ห้าทุ่มนะฮะ
คุณทักษิณชินวัฒน์นี่ได้รีทวิต
ทวิตเตอร์ของคุณดวงฤทธิ์บุญนาคสถาปนิกแล้วก็นักออกแบบชื่อดัง
ที่คุณดวงฤทธิ์เนี่ยโพสต์ข้อความเป็นภาษาไทยเอาไว้
เขาแปลว่าอะไรนะ คุ้นๆอะ ค่ะ
มันคุ้นนะ เดี๋ยวดูข้อความนะฮะ
ข้อความย้อนไปเมื่อสักครู่นี้หน่อย ข้อความของคุณดวงฤทธิ์บุญนาค
บอกต้องทนให้คนที่เรียกตัวเองว่าเพื่อน
นี่ บอก เอาเท้าถีบหน้าแต่ไม่ใช่คำว่าเท้า
เอาตีนเลยเนี่ยบอกเอาตีนถีบหน้าอยู่ทุกวันจริงหรือครับ
เพื่อนที่โกหกคอยแทงข้างหลังตลอดแต่ต้องช่วยมัน
เพราะลำพังตัวเองมันไปเองก็ไม่รอด
ไม่ช่วยมันกูก็ผิดช่วยมันกูก็เจ็บ
ค่ะแต่มันแรงกว่านั้นเราก็ขออนุญาต เบลอคำเอาไว้ ใช่ คุณทักษิณเลยบอก
มันคุ้นนะครับไม่รู้ว่าจะมีนัยยะมาถึง
บรรยากาศทางการเมืองระหว่าง เพื่อไทยกับก้าวไกลในตอนนี้หรือเปล่า
มันมีอยู่หลายเรื่องเหลือเกิน โดยเฉพาะเรื่อง ค่ะ
ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร คุณผู้ชมคะคือที่เราให้คุณผู้ชมได้ดู
ต้องยอมรับกันตรงเลยว่าโลกออนไลน์ระอุมากในประเด็นทางการเมืองนะคะ
เพราะว่าบุคคลทางการเมืองได้มีการทวิตข้อความ
มีการโพสต์ข้อความกันเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมาให้สัมภาษณ์ผ่านทีวีแล้วเนาะ
กันหมดเลยพี่อุ๋ย นี่ให้ดูอันนี้ค่ะ แล้วทั้งวันทั้งคืนอะ
นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยคือสิ่งที่คุณเศรษฐา

คุณเศรษฐาบอกว่าเห็นด้วยครับกับทวิตนี้ค่ะ ถ้าเป็นนิยามความหมายทั่วไปก็ดูไม่น่ามีอะไร
บางครั้งสุนัขเป็นเพื่อนที่ดีกว่าคน ถ้าคนเอาไปโยงกับการเมืองนี่ยุ่งเลยนะ
อาจจะรักสุนัขคือคนรักสัตว์เขาก็รักสุนัขรักรักจริงอะเนาะเขาบอกมันเป็นเพื่อนที่ดี
นี่ก็เรื่องจริงแหละ แต่ตอนนี้คุณเศรษฐาเป็นนักการเมืองแล้วเนี่ย
เกี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่มันก็ร้อนจริง
ตอบข้อความของประชาชนที่โมโหแทนเพื่อไทยเรียกร้องให้เพื่อไทยถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล
คุณจตุรนนี่มาซอฟต์นะคะพี่อุ๋ยเบานะคะเอาเบาหรือเปล่าคุณผู้ชมลองดู
ว่ายังไง คุณจาตุรนรีทวิตแบบนี้ ทำไมจะให้ถอนตัวล่ะ
เพื่อไทยถอนตัวฝ่ายประชาธิปไตยก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้แน่สิ
ประชาชนโกรธตายเลยใครเสนอเนี่ยแนะนำให้ไปกินช็อกมิ้นท์ซะก่อน
จะได้ใจเย็น ซอฟไหมคะก็ให้ใจเย็นๆให้ไปกินช็อกมิ้นอืม
เพราะแฟนคลับฝั่งเพื่อไทยเขาก็มองว่าตอนนี้โดนหนักเหลือเกิน

โดนอะไรนักหนาเนี่ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยยุ่งมากนะก็อย่าเป็นเลย

คุณจตุรนก็เลยบอกแบบนี้ว่าแหม มันถอนตัวก็คงไม่ได้

มีคนขอโอวาสจากคุณจตุรนว่าขอโอวาทหน่อยทำยังไงดีให้ใจเย็นลง
คุณจาตุรนก็เลยโพสต์ว่า
ให้นึกซะว่ามีประยุทธ์มายืนอ้าแขนรับอยู่ข้างหลังติดติดกันเลย
พอถอนตัวก็จะเข้าสู่อ้อมกอดประยุทธ์ทันที พอจะเย็นลงไหม
เรื่องระหองระแหงกับเพื่อนเป็นเรื่องน่าเห็นใจ
แต่เพื่อนกับเพื่อนกำลังร่วมกันทำงานใหญ่
คือการตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยตามที่ประชาชนมอบหมายมา
ถ้าตั้งไม่สำเร็จก็จะเป็นประโยชน์กับการสืบทอดอำนาจเผด็จการ
เพื่อนทำให้ไม่พอใจบ้างก็ต้องอดทน
ถ้าความอดทนมีขีดจำกัดก็ต้องขยายขีดความจำกัดให้ได้
ทำความเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคนนี้คุณผู้ชมว่ายังไงคะ ครับ
คุณณัฐวุฒิใสเกลือทวีตข้อความเหมือนกัน เห็นต่างโต้แย้งธรรมดารัฐบาลผสม
พรรคแกนนำยิ่งต้องเพิ่มความถี่พูดคุยเอาเหตุผลแต่ละฝ่ายหาจุดลงตัว
ตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยตามคำสั่งประชาชนไม่บิดพลิ้วทำงานใหญ่ใจต้องใหญ่กว่า
ซีนงอกแบบไม่ไว้ใจเพื่อนก็หยุดซะ ไม่เชื่ออย่าใช้
ถ้าจะใช้ต้องให้เกียรติกัน ใจเย็นๆ ทั้งผู้เล่นทั้งกองเชียร์
ต่อมาโพสต์ต่อนะคะว่าพักหลักควรคุยกันภายใน
ไม่ใช่แถลงข่าวถึงกันอุ้ยหมายถึงพักไหน พักหลักควรคุยกันภายใน
ไม่ใช่แถลงข่าวถึงกันโจทย์ใหญ่ตั้งรัฐบาลไล่ลุง
ใครถอนตัวก็จบ เพื่อไทยถอน
ก้าวไกลตั้งไม่ได้ ยกมือให้พิธาแล้วค่อยถอน
รัฐบาลก็จอดอยู่ดี ก้าวไกลถอนเพื่อไทยจะตั้งกับใคร
สูตรผสมเพื่อไทยไม่ทำแน่ ถอนทั้งคู่สองลุงก็ตั้งไม่ได้
เป็นเสียงข้างน้อย สรุปคือ น้ำผึ้งขมก็ค่อยๆกิน
ดีกว่ายาพิษที่กรอกประชาชนมาเก้าปีค่ะ อ่า
แต่ละคนโพสต์แบบคมคมทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมลองคิดตามกันเอาเองนะคะ
ว่าแต่ละคนที่โพสต์เขามีนัยยะอย่างไรนะคะ